ที่จะมุ่งหน้าเข้าไปดังซอยที่อยู่ภายในวัดนะครับ
ซึ่งคาดว่าภายในประตูวัดใหม่ทองเสนนี่ครับ
จะมีมวลชนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่อยู่ที่บริเวณนั้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้นะครับบรรยากาศอาสาได้ ไปออกันอยู่บริเวณหน้าประตู

ส่วนมวลชนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
บรรดาแกนนำที่เป็นตัวแทนนะครับได้ประกาศนะครับให้ทุกคนนะครับถอยกลับออกมาอยู่บริเวณหน้ารัฐสภานะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะฮะ
คือประตูวัดใหม่ทองเสนนะครับที่บรรดากาดอาสานะครับที่เป็นกาดอาชีวะนะครับ
พยายามที่จะ กรูเข้าไปภายในซอยวัดใหม่ทองเสนนะครับ
ซึ่งคาดว่าในบริเวณนั้นนะครับ มีมวลชนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับอยู่บริเวณนั้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่า บรรดากาศอาสานะครับเตรียมที่จะ ดันแนวกั้นของกาด อาชีวะนะครับเข้าไป
เพื่อไปสมทบกันบริเวณนั้นนะครับ ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับก็กลับมาชุลมุนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และบริเวณแนวรั้วที่อยู่ด้านล่างสะพานลอยตรงนี้นะครับ กลุ่มกาดอาชีวะและกาดอาสาเนี่ยได้พยายามที่จะพังแนวรั้วเนี่ย ลงแล้วนะครับ
แต่ก็ยังคงมีรถบัสของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจอดอยู่นะครับ ซึ่ง
ซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับได้มีการ ปะทะกันขึ้นบริเวณนี้นะครับ
ซึ่งบริเวณหน้าวัดใหม่ทองเสนนะครับตอนนี้นะครับ
กาดอาชีวะและกาดอาสานะครับได้กลับไปชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง บริเวณนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ากำแพงบริเวณนั้นนะครับมีกลุ่มกาดอาชีวะบางส่วนนะครับพยายามที่จะปีนเข้าไปนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับคือประตูทางเข้าหน้าวัดนะครับซึ่งคาดว่ามีกลุ่มมวลชนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่เห็นต่างกับ

นั่นเป็นการอาชีวะครับของกลุ่มราษฎรนะครับ ขณะเดียวกันนะครับทางตัวแทนของแกนนำก็ยังคงประกาศผ่านขึ้นขยายเสียงอย่างต่อเนื่องนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้มี ยังไม่ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมนะครับและขอให้มวลชนนะครับที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มกาดนะครับกลับไปรวมกันอยู่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภานะครับซึ่งบริเวณนั้นนะครับก็ยังคงมีแกนนำนะครับ
ขึ้นปราศัยอยู่บน รถเครื่องขยายเสียงอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในตอนนี้ครับยังไม่มีการยืนยันออกมาจากทางแกนนำกลุ่มราษฎรนะครับว่าวันนี้จะเป็นการปักหลักชุมนุมค้างคืนหรือไม่นะครับซึ่งบรรยากาศทางด้านในนะครับก็ยังคงมีการประชุมร่วมรัฐสภาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางประธานวิปรัฐบาลนะครับได้มีการประกาศแล้วนะครับ

ที่จะจับของแขนกันนะครับให้เป็นแนวกั้นเพื่อไม่ให้มวลชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาอยู่บริเวณนี้และขอให้เป็นหน้าที่ของการอาสาและกาดอาชีวะเท่านั้นนะครับที่จะช่วยนำคนเจ็บออกมาจากบริเวณที่มีการปะทะกันเมื่อสักครู่นี้นะครับโดยจะให้ทางกาดผู้ชายนะครับเข้าไปพาคนเจ็บออกมาส่วนผู้ชุมนุมที่เป็นผู้หญิงนะครับให้ช่วย

ราษฎรหรือกลุ่มฝั่งตรงข้ามนะครับ บรรยายไปก่อนพี่บรรยายไปก่อน ซึ่งตอนนี้นะครับบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็ยังคงทยอยเดินทางเข้าไปยังบริเวณอาคารรัฐสภากันอย่างต่อเนื่องซึ่งถนนบริเวณทางฝั่งหน้าวัดใหม่ทองเสนที่จะมุ่งหน้าไปสะพานแดงนะครับเป็นกลุ่มที่ก่อนหน้าเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้นะครับ มีการปักหลักของกลุ่มชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นต่างกับกลุ่ม